ว่าอะไรที่แบบเป็นสัตว์ที่มาแปลกเนี่ย
มาหาเราแปลว่าจะนำโชคนำลาบมาให้

สาวคนนี้บอกว่าจอดรถมอเตอร์ไซค์ออกไปซื้อของไม่ถึงห้านาที
กลับมาโดนพึ่ง

คือเพิ่งมาจอดรถจะไปซื้อของ

ก็เพิ่งมาไงก็ถูกแล้วค่ะ

ไม่รู้จะตอบยังไงแต่ว่าที่เพิ่งมาคือเพิ่งมาจริง

ช้คำว่าเพิ่งมาจริงไหม

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเทศบาลตะบนเหนือคลองอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่
ตรวจสอบรถจักรยานยนต์คันนี้ค่ะ

มาจอดซื้อของที่ตลาดสดรุ่งโรธ
จอดไม่นานเขาบอกประมาณไม่ถึงห้านาที

เกาะที่ตะกร้าหน้ารถ

ไปเกาะตะก้าหน้ารถแล้วไปดูท้ายทะเบียนทำไม

ใช่อันนี้คือบรรยากาศในจุดเกิดเหตุ

น่าจะมาสำรวจพื้นที่เพื่อจะใช้ทำรังหรือเปล่า

แล้วเจ้าหน้าที่ต้องใช้วิธีการทำยังไงรู้ไหมคะ

ใช้ไฟเผาใบไม้สดให้เป็นควัน
ให้มันเกิดควันเหมือนตอนไล่ต่อไล่แตนและไล่ฝูงผึ้งออกจากรถไปซึ่งขณะปฏิบัติการเจ้าหน้า
กู้ภัยถูกพึ่งต่อยไป สองสามแสน คือเอาจริงๆถ้าเกิดว่าไม่ได้ใส่ชุดป้องกัน โอ้ ต้องโดนบ้างแล้ว
แล้วจุดควันเพื่อไล่พึ่ง
แน่นอนแหละว่าถ้าเกิดมันถูกรบกวน

อาจจะต้องสวมชุดป้องกันก่อนไม่งั้นอาจจะเนี่ยเกิดบาดแผลแบบนี้ได้นะคะ
แต่ชาวบ้านในตลาดล่ะตอนแรกก็แตกคือแหละเจอพึ่งบินไป
แต่พอเพิ่งไป ชาวบ้านเพิ่งมา

พอเพิ่งไปชาวบ้านเพิ่งมา มาดูทะเบียนรถตามความเชื่อว่าเพิ่งมา

คุณชาวบ้านเพิ่งมาหรือใครเพิ่งมานะโอ้ย

เขาบอกว่าพึ่งมาน่าจะให้โชคชาวบ้านก็เลย พึ่งมา

ไปคุยกับเจ้าของรถดีกว่าปวดหัวแล้ว
คุณเรนูรัตนแก้วเจ้าของรถจักรยานยนต์บอกว่า
ขี่รถจักรยานยนต์มาซื้อของในตลาด

พอซื้อของเสร็จเดินกลับมาถึงรถ

ใครเล่าข่าวนี้ได้เล่าเลย เปลี่ยนเป็นต่อ

เอาเป็นว่าเขาเชื่อกันว่าน่าจะมาให้โชคให้ลาบ

มาจอดแล้วพึ่งก็เพิ่งมาแล้วชาวบ้านก็เพิ่งมา